คุณผู้ชมคะหลังจากที่พายุปลาบึกเนี่ยได้พัดผ่านทางภาคใต้ไป ครับ
แน่นอนความเสียหายต่างเรื่องของการเยียวยาเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้รอช้านะคะหลังจากพายุไปปุ๊บนายกก็ไปต่อเลยค่ะ
คือลงใต้ลงพื้นที่ไปดูแลความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อยของพี่น้องประชาชนชาวใต้นะคะ
และที่สำคัญก็คือไปเป็นช่าง ลงทุนปีนบันไดขึ้นไปตอกตะปูซ่อมหลังคาบ้านให้ชาวบ้าน
เขาเรียกกันว่าเป็นช่างตู่มาเองเอาไปดูรูปกันหน่อยค่ะ
ถามว่าเราเคยเห็นภาพแบบนี้ที่ไหนไหมพี่ก๊อฟ

ลงพื้นที่แล้วก็เนี่ยลงทุนปีนขึ้นไป
แล้วก็ตอกตะปูซ่อมแซมบ้านให้ชาวบ้านเองเลย
เป็นภาพพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
โชว์ฝีมือการช่างตอกตะปูซ่อมหลังคาชาวบ้านสองหลังเลยนะ
ที่ได้รับความเสียหายจากพายุปลาบึก
ที่ตำบลปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

ทั้งเยี่ยมทั้งให้กำลังใจชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึก
นายกบอกกับชาวบ้านว่าไงรู้ไหมคะ

ก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์ไปให้ได้
แล้วก็ค่อยล้างทำความสะอาดบ้านเรือน
รัฐบาลจะเร่งช่วยเหลือรวบรวมกำลังทหารช่างตำรวจแล้วก็พลเรือน
มาช่วยซ่อมแซมบ้านให้เสร็จโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้นายกรัฐมนตรี
เยี่ยมชาวบ้านและนักเรียนที่จุดโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในตำบลแหลมตะลุมพุกด้วยนะคะ
ไปได้ชิมไก่ทอดด้วยนะได้ชิมไข่เจียวของโรงครัวพระราชทานด้วยนะ
ก่อนจะร่วมโชว์ฝีมือทำคั่วกลิ้งหมูอ้าวเป็นช่างไม่พอเป็นพ่อครัวต่อเลยจ้ะ
ระหว่างลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประจำเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาจับจับจ้อง จับจ้องอะไรรู้ไหม ทะเบียน
จับจ้องทะเบียนรถนายก ครั้งนี้นายกนั่งรถของปอพสีส้ม ยี่ห้อไทยรุ่งทรานส์ฟอร์เมอร์
ทะเบียน เจ็ดกไก่บใบไม้ขีดห้าศูนย์เจ็ดเก้า กรุงเทพมหานคร
ส่วนเลขข้างรถก็เอาเหรอคะเลขข้างรถก็เอาด้วยใช่ไหม
นั่งคันนี้สีส้มนี่แหละมาตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัย
เขาก็เอาทะเบียนรถไปตีเป็นตัวเลขต่างนานาเอ๊ะนี่มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่เองอะพี่ก๊อฟ
วันที่แปดวันที่แปดเนาะอีกตั้งเก้าวันนะคุณผู้ชมนะ
เอาไปดูนายอภิษฎกันหน่อยดีไหมคะนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
เมื่อวานลงพื้นที่นครศรีธรรมราชเหมือนกันนะ ลงไปให้กำลังใจชาวบ้านที่บ้านแหลมตะลุมพุกหมู่สามค่ะ
คือจุดนี้เนี่ยน้ำปลาปลาแล้วก็ไฟฟ้ายังใช้การไม่ได้
หลังจากที่รับฟังปัญหาจากชาวบ้านแล้วก็พบว่า
พื้นที่นี้มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่จำนวนมากที่ขาดคนดูแล
ก็ทยอยกันลงพื้นที่
อันนี้คือลงพื้นที่ไปทำอะไรนะ

คือเอาจริงอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าตกลงตอนนี้เรายังหาเสียงไม่ได้ถูกไหมคะ
เพราะกฎหมายต่างอาณาเนี่ยยังไม่ได้ออก
แต่รูปแบบวิธีการมันมันคับคล้ายคับคลาเนอะ
การพบปะประชาชนยังทำได้อยู่